สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้นะคะภาคอีสานมีฝนตกถล่มค่ะ
แต่ภูมิภาคอื่นนะคะยังไว้วางใจไม่ได้
จากการตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมเราพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ
บริเวณทะเลอันดามัน ซึ่งในช่วงวันที่ สามถึงสี่ เมษายนเนี่ยบ้านเราจะมีฝนตกนะคะ
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศนี้นะคุณผู้ชมจะเคลื่อนไปที่ทวายของเมียนมา
หลังจากนั้นจะเกิดการสลายตัวทำให้เกิดฝนนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ค่ะลมทะเลยังหอบนำฝนเข้ามาตกในประเทศไทยของเราด้วย
ทำให้หลังจากนี้หลังจากวันที่ สาม เมษายนเป็นต้นไป บ้านเราเนี่ยจะมีฝนตกกินระยะเวลาเนี่ยนานถึง แปด วันคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวรับมือกันเอาไว้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ไปชมดอกซากุระบานนะคะเป็นสีบานสะพั่งแบบนี้ค่ะ
สวยงามนะคะคุณผู้ชมมีทั้งสีชมพูสีขาวปะปนกันไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ดอกซากุระแบบนี้นะคะขึ้นอยู่บริเวณแม่น้ำเมกูโร่ค่ะ
ปีนี้ซากุระที่เมืองโตเกียวออกดอกบางสะพังเร็วกว่ากำหนดการนะคะ
นับตั้งแต่มีการดอกซากุระบานตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ